เอามาดูเรื่องของเซียนมวยที่เขาติดโรคโควิดสิบเก้าไปแล้วเนี่ยนะคะ
เขามีการโอดครวนผ่านเฟซบุ๊กบอกว่ารอส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
นอนรอแบบนี้มาแล้วสี่วันหมอบอกเตียงเต็ม
และตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมค่ารักษาเขาบอกหูเป็นแสนแล้วคุณ
มันเป็นแสนแล้วหนึ่งในเซียนมวยที่ติดโควิดสิบเก้าจากลุมพินีนะคะ
ได้โพสต์ภาพใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเขาบอกมันเป็นหลักแสนแล้วนะคุณ
แล้วก็มีภาพการแถลงข่าวสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ของผลเอกประยุจันทร์โอชานายกแล้วก็ระบุว่าประชาชนไม่ต้องห่วงนะ
รัฐบาลเตรียมรับมือไว้ทุกทางสถานที่รักษาเรามีรองรับเพียงพอ
ผมรอส่งตัวไปรักษาสี่วันอยู่ที่เดิมอยู่เลย
หมอบอกเตรียมเตียงเตียงเต็มทุกที่ต้องรอคิว
และค่ารักษาผมตอนนี้ทะลุหลักแสนแล้วครับดีนะผมมีประกันอีกหน่อย
ถ้าคนเป็นเยอะจะทำยังไงในเวลาต่อมาในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายนะคะ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงประเด็นดังกล่าวหากป่วยจริงต้องเสียค่าใช้จ่าย
ก็ให้แจ้งเรื่องมาที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะหากพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่มันแพงเกิน
ได้รับการรักษาที่มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานไม่เป็นธรรม อย่างไรก็ตามโควิด สิบเก้า
ผู้ป่วยย้ำแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษาแต่ต้องใช้ผลแลบยืนยันว่าคุณติดจริง
คุณรักษาฟรี ส่วนกรณีค่ะนายกไก่นายกิตติ เป้าเปี่ยมทรัพย์นายกอบจฉะเชิงเทราที่ไปติดไวรัสมาจากสนามมวยล่าสุด
เมื่อวานนี้นะคะภรรยาค่ะคุณสุรวดีแจ้งผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าผลตรวจติดเชื้อไปอีกคน
ส่วนผู้ใกล้ชิดสี่คนไม่พบการติดเชื้อ ซึ่งภรรยาของนายกไก่เนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปออกงานสังคมด้วยงานบวชงานแต่งฝังลูกนิมิตเปิดกิจกรรมทางราชการต่าง
ตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสามมีนาคมไปมาแล้วหลายสิบงาน
ก็เลยอยากให้ทุกคนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้นางสุรวดีกักตัวก่อนนะ
ใช่นะป้องกันไว้นะคะกันไว้ดีกว่าแก้นะคุณผู้ชมแย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทันนะคะ